ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้สำหรับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า

วันนี้ขอเคลียร์ใจกันหน่อยเลย
แจ๊กกะรีนของเราพาไปเคลียร์กันเลยนะคะว่า
ตัวตนที่แท้จริงของพี่ปูน
เขาเป็นคนโหดจริงหรือเปล่าดุจริงหรือไม่

สวัสดีค่ะแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ

เรามานั่งบนรถตู้ของพี่ปูพงศิษยคัมภีร์นะคะ

เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่มีคนมาสัมภาษณ์บนรถ?

ค่ะ อันนี้รถนี่มีคำว่าคัมภีร์ด้วย

พี่ปูค่ะปกติเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้ตลอดเลยป่ะคะ
เป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วน ใหญ่เลย ค่ะ อืม
ถ้านับต่อวันนี่ก็แทบจะครึ่งวัน
อยู่บนรถแล้วเราคิดเพลงออกไหมพี่แต่งเพลงออก

แต่ตอนนี้มีแผนอยากแต่งเพลง ให้ สามจังหวัด

แต่ว่าอาจจะปัญหาคือผมไม่ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว อ๋อค่ะ

ถ้าไม่ไปเลยไปแต่งมันก็ดูดัดจริตไปหน่อย
พี่ปูอันนี้หนูถามแบบทำไมพี่ปูต้องโพกหัวตลอดเลยอะ

จริงอยู่อยู่บ้านอยู่ในรถก็ไม่ได้โคก

หรือระหว่างเดินทางไปแวะปั๊มน้ำมัน
ก็ปกติเหมือนมนุษย์ปกติ
คือหลายคนอย่างแบบหนูเจอดาราอย่างนี้

อย่างเจมส์จิรายุหนูเจอเนี่ยเขากรี๊ดพี่ปูมากเลยนะ

ค่ะ

โอ้ใช่ณเดชน์ก็ชอบ

พี่ปูหลายคนอาจจะเจอพี่ปูไม่ค่อยพูด

คุยอะไร ปฏิสัมพันธ์ดีนะ
แต่ ไม่ชอบให้กวนไม่ชอบให้กวน
อุ๊ยหนูไม่ได้โกนให้ฟูนะคะ

พี่ปูคนชอบบอกว่าคนจะต้องมาแบบมาตีกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเหมือนเป็นตราประทับ ซึ่งไม่มีใครชอบหรอก

ไม่ไม่ใช่เรื่องดีน้องนุ่งที่มาตีกันมันก็
เวลาคุยกับเขาเขาก็รักเราดีนะ
แต่เวลาเขาเจอกัน เขาก็ตีกันอยู่ดี

พี่ปูไม่ได้แบบเจอบรรยากาศนี้มานานนะคะเนี่ย

นี่ไม่ได้มาแถวนี้ใช้คำว่าหลายปี

เคยรู้สึกไหมว่าพอเราไปอยู่บางที่แล้ว

มันแปลกแยก อะค่ะพี่ปูถึงพี่แล้วค่ะ ครับผม
ใหญ่ไม่เอาบัตรสีสำนึกไม่โกงต้องทำเดี๋ยวนี้แผ่นดินอยู่รอดปลอดภัย ไม่เอาไม่โกง
คงไกลไปโคเล็กโคใหญ่
แค่นี้นี่เป็นการเรียกน้ำย่อยบอกเรียกน้ำจิ้มไม่ใช่เรียกน้ำย่อยก็มันกันแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปเตรียมมันกันได้แบบสุดเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตไอ้เสือบุกในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ปลายเดือนนี้แล้วนะ
ถูกต้องแล้วนะคะใครที่เป็นแฟนเพลงแนวเพื่อชีวิตของพี่ปูเนี่ยเตรียมตัวเอาไว้ให้พร้อมเลยละกันรับรองว่าสนุกแน่นอน